ขณะที่ศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับ
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมามันเหมือนเดิมครับ
มีน็อกกันถึงสองคู่ไปติดตามไฮไลท์กันครับ

นี่แหละครับคือช็อตเด็ดประจำสัปดาห์ในคู่รองรุ่นใหญ่เลยนะครับ
พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ไข่หวานเล็กต่อหลักสองนะครับ
ก็เรียกได้ว่าโหดไม่สมกับชื่อเลยครับ
ชื่อนะไข่หวานแต่การชกนี่โหดจริง
เรียกได้ว่าส่งทางด้านมงคลกกัมปนาศนะครับ
ไปกองถึงสองครั้งในยกสองก่อนปิดบัญชีในยก
ด้วยการเตะก้านคอจนกรรมการต้องสั่งยุติการชก

พร้อมกับรับเงินรางวัลไป สามพัน บาทครับ
อีกคู่หนึ่งก็มันนะครับในคู่เปิดหัวในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์
เด็กด้อยต่อชูชีพแสดงให้ถึงความหนักของหมัดโลกันเจ้าของฉายานะครับ
แล้วก็ปล่อยหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้ามังกรเพชรสกสุงัยยิม
เป็นการน็อกคู่ต่อสู้เป็นครั้งที่สองแล้วแหละครับ
ส่วนคู่ที่สองนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไฟแตกหักเลยเลยครับ
หลังจากเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง
เร่งเครื่องในยกที่ห้าครับแซงเข้าป้ายพลิกชนะคะแนนฟ้าเป็นหนึ่ง
ปอ่าวทะเลบางเสร่จอมโหดจากฝั่งตะวันออกไปแบบเอกชันครับ
ชาติพิชิตบ้านเจริญสุขครับในมุมแดงต่อรูปร่างต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์
แต่ไม่ได้ต่อความเก่านะครับเจอกับนักมวยฟอร์มสดแปดไฟล์ไม่แพ้ใคร
เพชรสกลต่อหลักสองเกมการชกสามยกแรกยังดูคู่ขี้สูสี
แต่ไฮไลท์นั้นมันอยู่ในยกที่สี่ครับเพชรสกลนั้นเดินอัดจน
ชาติพิชิตออกอาการถอดใจครับทำให้เพชรสกลเป็นฝ่ายชนะไฟล์ที่เก้าติดต่อกันครับ